เยอะจังเลยอะช่วง นี้เล่าบ่อยมากทุกวันเลย เออ
เหตุเกิดขึ้นที่ร้านลาบแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
มีโจรขับรถกระบะมาแบบนี้เลย

ตระเวนขโมยต้นไม้

ช่วงนี้ตระเวนขโมยต้นไม้กันอะคิดดูสิ

เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
ที่ร้านลาบเมืองเป้าสาขาในเวียง
ร้านลาบเนี่ยเป็นร้านชื่อดังประจำจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
แล้วเห็นคนร้ายเนี่ยเป็นชายเห็นชัดเจนเลยคุณเห็นไหม
ขับรถกระบะมาจอดข้างร้านเลยนะแล้วก็ลงจากรถไป
เดินไปหยิบต้นไม้ที่ปลูกอยู่หน้าห้องน้ำของร้านนะคะ
เอามาใส่ท้ายรถกระบะแล้วก็ยกไปมาสามรอบสามต้น
โอ้ยยกไปทั้งกระถาง ยกมาทั้งกระถางแบบนี้นี่แหละ
แล้วหลังจากนั้นยกไปเสร็จเรียบร้อยขับรถหลบหนีไปทันที
แต่งานนี้บอกเลยอย่างที่เราเห็นคุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายได้แบบชัดเจนมาก เดี๋ยวนี้นะขโมยได้แม้กระทั่งต้นไม้นะเพราะ ว่าต้นไม้ราคาดีไงช่วงนี้ เออ ใช่คุณจริงๆแล้วยก ไปทั้งกระถางแบบที่คุณ เออ อุ๊ยอ๋อเหรอเอาไปขายต่อนะ อืม
คุณชนะบอกคือตั้งใจจะเอาไปขายอะดิฉันว่านะ ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็มีการนำคลิปเนี้ยมาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
เพื่อเป็นการเตือนภัยนะคะแล้วก็ขอความร่วมมือนะ
ถ้าหากว่ามีพลเมืองดีท่านใดนะคะ
พบเห็นหรือรู้จักกับบุคคลในภาพกล้องวงจรปิดกับ
คนร้ายเนี่ยนะคะช่วยติดต่อมาแจ้งเบาะแสได้เลยงานนี้
เจ้าของร้านเขาขอแจ้งความดำเนินคดีบอกเลยว่าเอาเรื่อง
ให้ถึงที่สุด ใครรู้ใครเห็นอะไรก็แจ้งเบาะแสกันได้ที่ Facebook อ้อลาบเมืองเป้านะคะขอให้ตามจับคนร้ายให้ได้เร็วๆจะได้มาดำเนินคดีนะคะยังไงก็ฝากเรื่องนี้กับทาง ดีครับ